เราไปดูอีกเหตุการณ์หนึ่งที่ก่อนหน้านั้น
มีคลิปออกมาในโลกโซเชียลหลายคนได้เห็นแล้วล่ะ

ที่พยาบาลดูแลคนไข้ซึ่งเป็นคุณตาวัยเก้าสิบปี
ซึ่งเข้ารับการรักษาด้วยโรคถุงลมโป่งพอง
ด้วยการทั้งกระชากทั้งเอาผ้าห่มโยนใส่หน้าอะไรเนี่ยนะครับ
และทางโรงพยาบาลก็ออกมาชี้แจงออกมาไหว้ขอโทษ

ตอนนี้ทางด้านของลูกชายคุณตา

ก็คือนายคงด้วงพรมอายุหกสิบสามปี
ซึ่งเป็นลูกชายของนายบุญมาด้วงพรมอายุเก้าสิบปี
คุณตาที่อยู่ในคลิปที่ถูกพยาบาล
ของโรงพยาบาลพุทธชินราชจังหวัดพิศนุโลก

ออกมาเปิดใจถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับคนในครอบครัว

คุณพ่อได้รับการรักษาอาการหอบหืด

ที่โรงพยาบาลเนินมะปรางที่พิศนุโลก

จึงส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลพุทธชินราช

และจะดิ้นได้เพราะว่าเจ็บปวดและทรมานจากอาการป่วย
จนเจ้าหน้าที่ต้องจับมัดมือมัดเท้าไว้นะครับ
ที่ผ่านมาผู้เป็นลูกและภรรยาเอง

กระทั่งมาทราบข่าวว่ามีการกระทำรุนแรง
กับคุณพ่อที่โรงพยาบาลในจังหวัดพิศนุโลก
ขณะนั้นไม่เอกใจนะว่าเป็นพ่อของตัวเอง
เห็นคลิปมาแล้วล่ะเห็นข่าวในโลกโซเชียลแล้ว

ตอนแรกยังไม่รู้เลยว่าเกิดเหตุการณ์นี้กับพ่อของตัวเอง
กระทั่งวันที่ ยี่สิบหก กันยายนนะครับเมื่อวันพุธที่ผ่านมา
นายชีพน้อยพันธ์กำนันบ้านมุงอำเภอเนินมะปราง
ได้นำคลิปวีดีโอดังกล่าวมาเปิดให้ดู
ตอนแรกยังไม่เชื่อเลยว่าผู้ป่วยที่ปรากฏในคลิป
จะเป็นพ่อของตัวเขาเองนะครับ
พี่คงมาสังเกตเห็นเลขสิบสามบนหัวเตียง
พอสังเกตเห็นเลขสิบสามบนหัวเตียง
รู้ว่าโรงพยาบาลที่ไหนห้องศัลยกรรมยังไง

ด้วยความสงสารพ่อที่ต้องถูกกระทำอย่างรุนแรง
ที่ถูกมัดมือมัดเท้าเป็นผู้ป่วยติดเตียงอยู่แล้ว
เรื่องที่เกิดขึ้นรู้สึกสะเทือนใจมาก
แล้วก็อยากจะถามพยาบาลคนดังกล่าวว่าทำแบบนี้

ทั้งที่เป็นที่พึ่งสุดท้าย
แต่กลับทำทารุณกับผู้ป่วยนะครับ
ผมก็เสียใจที่ว่าการแสดงออกพยาบาลเป็นอย่างนั้น
การศึกษามากว่าจะเป็นพยาบาล
ในปัจจุบันยังเป็นอย่างนั้นเหรอปฏิบัติอย่างนั้นเหรอ
แล้วทางรองผู้อำนวยการจะคิดยังไง
ถ้าเกิดมีพยาบาลอย่างนี้
ต่อหน้าต่อตาคนหลายคนในห้องไม่ใช่มีคนคนเดียว
ทำแสดงอย่างนั้นออกมาได้ยังไง
แล้วคนไม่ใช่รู้สึกตัวที่การกระทำของหมอ

คนถูกมัดมือสองข้างมัดเท้าสองข้าง
แล้วยังมีเหล็กดึงกั้นอีก
แอบอ้างว่าจะตกเตียงเขาดึงเขาไว้อย่างนี้มันเป็นคำแก้ตัว
ว่าไปซีเรียสไปเครียดมาจากไหนก็ไม่รู้แหละ
แต่การหน้าที่มันไม่ถูกต้อง

เหตุการณ์แบบนี้มันทำแล้วไม่ถูกต้อง

ผู้บริหารโรงพยาบาลพุทธชินราชได้เชิญคุณคง
ลูกชายของคุณตาเข้าพูดคุย
แล้วก็ออกมาร่วมแถลงข่าวด้วยกัน

ทางคุณหมอทางผู้บริหารโรงพยาบาล
บอกว่าทางญาติไม่ติดใจเอาความทางโรงพยาบาล

สักถามสาเหตุที่พยาบาลคนดังกล่าว
กระทำความรุนแรงในการดูแลผู้ป่วยดูแลพ่อของเขาเอง

ผู้บริหารของโรงพยาบาลพุทธชินราช

รับความผิดน้อมรับความผิด

ทำให้ลูกชายไม่ติดใจเอาความนะครับ
แต่ก็อยากให้ทางพยาบาลคนดังกล่าวเนี่ย

ด้านของผู้มนวยการโรงพยาบาลพุทธชินราช
พอนายแพทย์สุชาติพรเจริญพงศ์

เป็นเรื่องที่เกิดจากความเครียดสะสม

ซึ่งเมื่อพูดคุยกับทางญาติของผู้ป่วยแล้ว

และขอบคุณทางญาติที่ไม่ติดใจเอาความ
ขณะนี้ได้ย้ายพยาบาลคนดังกล่าว
ไปช่วยงานที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพิศนุโลก
และได้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนทางวินัยแล้วนะครับ
ว่าน่าจะใช้เวลาไม่เกินสิบห้าวัน
จึงจะได้ข้อสรุปการย้ายไปอยู่ที่สำนักงานเนี่ย

ก็จะไปดูเรื่องธุรการเรื่องเอกสาร
แต่ก็ยังอยู่ในขั้นตอนของการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบอยู่นะครับ
ขอโทษทางครอบครัวพรมมา
แล้วก็ทางพี่พี่คงทางคุณลงคุณลุงบุญมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แล้วก็ขอบคุณทางพี่คงเองที่ให้ความเป็นลูกผู้ชายนะครับ
บอกว่าพี่บอกว่าเนี่ยจะบอกว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดให้ให้ลาออกไปอะไรก็ตามใช่ไหม
พี่ก็บอกว่าเรื่องนี้ผมให้อภัยได้
ผมให้อภัยผมอยากให้มีการปรับแก้

ส่วนเรื่องของการบริหารจัดการของตัวโรงพยาบาลเองเนี่ยนะครับ
อันนี้ก็คงต้องไปจัดการต่อครับ
แล้วก็จะปกป้องพวกเดียวกันเองไหมอันนี้เป็นคำถาม
ซึ่งผมตอบอย่างนี้ว่ามันมีกระบวนการของมัน
นะครับในเรื่องของทางวินัยหรือในเรื่องของการทางด้านวิชาชีพเอง

เพราะว่าถูกจับจ้องมองว่าเดี๋ยวจะช่วยเหลือคนกันเองอะไรหรือเปล่าเนี่ยนะครับ
รอเรื่องของคณะกรรมการในการตรวจสอบก่อนนะครับ
แล้วก็รอพยาบาลนั้นออกมาพูดจากปากด้วยนะ

สำหรับอาการป่วยของคุณตาบุญมาที่ เข้ารับการรักษาเออเป็น ยังไงบ้าง
ตอนนี้นะครับก็ต้องรักษาอาการหอบหืดกำเริบ
และมีอาการปอดติดเชื้อจากโรคถุงลมโป่งพองนี่แหละครับ

คุณหมอยืนยันบอกว่าจะรักษาคุณตาบุญมาให้ดีที่สุด

ให้บริการทางการแพทย์อย่างเต็มที่
แล้วก็เรื่องของการดูแลคุณ
จะไม่ให้เกิดความรุนแรงแบบนี้ต่อผู้ป่วยท่านใดอีกนะครับ
แล้วก็ตอนนี้คุณหมอก็ให้การรักษาคุณตา
ด้วยการให้ยาปฏิชีวนะนะครับ

ใช่ค่ะแต่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันก็สะท้อนให้เห็นแหละ
เพราะว่าปกติแล้วคือเขาบอกว่าการที่จะย้ายผู้ป่วยหรือจะเคลื่อนผู้ป่วย
ถ้าเกิดเป็นผู้ป่วยแบบนี้อายุ เก้าสิบ แล้วเขาบอกว่าเป็นผู้ป่วยหนักด้วย
ต้องใช้พยาบาลสองคนในการที่จะย้าย
แต่อันนี้เจ้าหน้าที่พยาบาลเองก็บอกว่ามีพยาบาลอยู่น้อยแล้วผู้ป่วยเยอะเหลือเกิน
มันก็สะท้อนให้เห็นถึงวิชาชีพพยาบาลที่มันมีอยู่ในสังคมเราเนี่ยนะคะ